เป็นคลิปอุทาหรณ์สองเหตุการณ์ด้วยกันนะคะ

อยากจะนำเสนอเพราะว่าอยากจะให้คุณผู้ชมระวังไง
เวลาขับรถผ่านทางแยกต่างนะคะ
ก็ต้องมองซ้ายมองขวาให้ชัดเจนก่อนรวม

โดยเฉพาะเรื่องของการขี่รถย้อนสอน

ก็เป็นเหตุการณ์เกิดขึ้นที่บริเวณหน้าสนามบิน

จะเป็นนาทีชีวิตเลยของคนที่ขี่รถจักรยานยนต์

แต่ทีนี้ช่วงนั้นมีรถเก๋งสีขาวเนี่ย
ขับมาพอดีแล้วเขาขับด้วยความเร็วสูง

กระเด็นลอยไปหลายเมตรทั้งรถแล้วก็คนขี่

จักรยานยนต์ก็จะข้ามฝั่งมาอีกต่างหากนะฮะ
ก็พยายามรีบเข้าไปช่วยเหลือผู้บาดเจ็บ
แต่ไม่สามารถยื้อชีวิตคนขี่รถจักรยานยนต์

ไปดูคลิปที่สองกันบ้างนะฮะ

เหตุการณ์เกิดขึ้นบริเวณสี่แยกบนถนนจตุรัสบำเน็ต
อำเภอจตุรัสจังหวัดชายภูมิ
ในคลิปจะเห็นรถพลิกอัพบรรทุกของคันหนึ่ง
กำลังวิ่งมาตรงด้วยความเร็วจนถึงทางแยก
ระหว่างนั้นได้มีรถจักรยานยนต์วิ่งออกมาจากอีกทางหนึ่งนะครับ
ด้วยความเร็วเช่นเดียวกันเร็วทั้งคู่เลย

สองคันต่างไม่มีใครชะลอความเร็วลง
ประกอบกับบริเวณนั้นไม่มีไฟฟ้า

ทำให้รถพลิกอัพพุ่งชนรถจักรยานยนต์อย่างแรง
คนขี่รถจักรยานยนต์ถลายไปตามพื้นถนน

เพราะว่าคนขี่รถจักรยานยนต์เสียชีวิตด้วย
ขอบคุณแฟนรายการที่ส่งเข้ามาในเพจไทยรัฐของเรานะครับ